ดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปอุทาหรณ์
สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะก็เป็นอุบัติเหตุ
มีรถสีเขียวเป็นรถยนต์คันหนึ่งเนี่ย
ขับซูบจากด้านขวาสุดมาทางด้านซ้ายสุด
ปาดหน้ากระทันหันในขณะที่มีรถบิ๊กไบท์

ความเร็วก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ก็เกิดอุบัติเหตุชนกันขึ้นมานะคะ
แต่ว่าคันที่มีคันที่ขับบิ๊กไบท์เนี่ยเขามีกล้อง

คลิปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงแรกก็นี่แหละนะคะ
ขี่มาด้วยความเร็วแต่เขาก็มีลักษณะ
คือแซงซ้ายแซงขวาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ
เพราะเขาบอกว่าเขาขับเขาขี่มาด้วยความเร็ว
เพราะฉะนั้นแล้วความเร็วที่เขาทำเนี่ยมันสามารถซอกแซกซอกแซก
รถไม่เยอะด้วยตอนนั้นเนี่ยรถไม่เยอะ

แต่ว่าสรุปสุดท้ายนะคะในขณะที่ดูคลิปตามไป
เขาก็ออกขวาแล้วสักพักก็จะออกซ้ายไปเรื่อย
นี่ความเร็วที่เราขยายให้คุณผู้ชมดู
ตอนนี้นะคะก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ช่วงที่ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุมันก็ลดลงมาหน่อยนะ
เหลือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

เพราะนี่รถคันขวาสุดสีเขียวเนี่ยค่ะเป็นรถรุ่นใหม่เลยนะ
ออกมาประมาณไม่เกินสองเดือนในรถรุ่นนี้เนี่ยนะคะ
ชิดซ้ายมาพอดีแล้วก็มาจ้าเอกัน
จนเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายเข้าอย่างแรงพลิกคว่ำ

ลักษณะนี้คล้ายหมวกกันน็อกนี้จะหลุดออกจากหัวด้วยนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์พร้อมข้อความที่ระบุว่า
มักง่ายไหมปาดหน้าผมล้มเสร็จหนีทันที
ผ่านไปสิบนาทีดีนะที่วนรถกลับมารับผิดชอบ
ก็คือรถคันนี้ตอนแรกพอชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาหายไปเหมือนกันนะแต่พอผ่านไปประมาณสิบนาที
เขากลับมาที่จุดเกิดเหตุเพื่อมาขอรับผิดชอบ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคนที่ประสบอุบัติเหตุ
เขาก็บอกว่าเขาอยากจะโพสต์คลิปนี้ไว้เป็นการเตือนใจนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนตัดใหม่ย่านประเวศกรุงเทพมหานคร
ปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันก็ความคิดเห็นก็แตกต่างกันไปนะบางคนก็บอกคนที่ขี่บิ๊กไบค์ขี่เร็วไปไหม ดูไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่
ในขณะที่รถเก๋งเองก็เปลี่ยนเลนกระทันหัน
ถ้าคุณผู้ชมดูดีนะจะเห็นว่ารถคันสีเขียว
ไม่ได้เปิดไฟขอทางเพื่อเป็นการเปลี่ยนเลน
ก็คือตบไฟซ้ายนะไม่ได้มีการเปิดไฟแบบนี้เลยนะ
บางรายเห็นว่าคนขับรถเก๋งอาจจะมองไม่เห็นก็ได้
เนื่องจากช่วงจังหวะแซงอาจจะเป็นมุมอับพอดี
บางคนมองว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่มีลักษณะของการประมาทร่วมทั้งคู่หรือเปล่า
แต่ละคนก็แสดงความคิดเห็นกันไปนะคะในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ตอนนี้คนที่ขี่บิ๊กไบท์รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะมีอาการทางกระดูกนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนขับรถสีเขียวคันนี้กลับมารับผิดชอบค่ะ